ใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะ วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมวันอาทิตย์นี้
นั่นน่ะสิอีกแค่สองวันพี่อุ๋ย ถูกต้องครับทุกผู้ชมครับ
อ้าวนักการเมืองเขาก็ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้นในช่วงเวลานี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงค่ำช่วงเย็นเนี่ยจะมีปราศัยใหญ่หลายพักเลยนะฮะ

นี่บิ๊กตู่นะครับคนเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แคนดิเดตน้ำมนตรีของพักรวมไทยสร้างชาติ

วันนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราช

ช่วงนี้เนี่ยเขาเดินสายภาคใต้

ฐานคะแนนเสียงของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขามุ่งเน้นภาคใต้

ก็อ้อนขอให้เทคะแนนให้รวมไทยสร้างชาติด้วย

อยากให้บิ๊กตู่เป็นนายกเนี่ยต้องเลือกสอสอ

เสนอชื่อแคนดิเดตนายกให้รัฐสภาเขาโหวตไม่ได้นะ

ผลเอกประยุทธ์สัญญาว่าถ้าได้ไปต่อจะทำต่ออย่างเต็มที่นะ
พร้อมกับบอกประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อโซเชียลมาก

โดยเฉพาะคนที่โจมตีทหารเห็นใครโจมตีทหารก็ให้แผ่เมตตาไป

เวทีปราศัยที่ทุ่งสงศ์เนี่ยนะฮะที่อำเภอทุ่งสงศ์เนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกว่า ถ้าอยากให้ บิ๊กตู่ทำงานต่อไป
แล้วถามว่าจะทำอะไรกับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
บอกว่าอยากจะตอบแทนคุณของแผ่นดิน
และขอตายที่บ้านเกิด ไม่ใช่ที่นอกประเทศ
ให้ประเทศชาติปลอดภัย เสถียรภาพการเงินแข็งแรงถึงผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นลูกน้องท่านเพราะผมต้องทำงานให้ท่านใช่ไม่ใช่ ผม นี่ไม่เหนื่อยกันเลยนะเนี่ย
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่สนผลโพลนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าลงพื้นที่เนี่ยมีประชาชนมาต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
เนี่ยเมื่อกี้ขอเสียงเสียงก็กรี๊ดกันลั่นเลยนะ
ขอดูแบบหลักวิทยาศาสตร์ดูชาวบ้านดูประชาชนที่เห็นตรงหน้าที่มาฟังปราศัยกันนี่แหละ

คุณผู้ชมครับมันมีกรณีของพักก้าวไกลที่มีการพูดถึงกันเยอะในวันนี้นะครับ
ผู้สมัครสอสอปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งของพัก
แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกของพักด้วยนะฮะ
ก้าวไกลเสนอชื่อเดียวคือคุณพิธานะฮะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีเลขาธิการปปชนะครับ
ก็คือคุณนิวัชชัยเกษมมงคล
ออกมาบอกว่าเบื้องต้นปปชตรวจสอบแล้ว
เรื่องการถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
คุณพิธาเคยยื่นเรื่องหุ้นไอทีวีมาแล้วว่ามีสี่หมื่นกว่าหุ้น
แต่ยังไม่แน่ใจในในข้อมูลว่ายื่นเพิ่มเติม
หรือว่ายื่นตอนเข้ารับตำแหน่งสอสอตอนที่เป็นตอนครั้งแรก
ซึ่งเข้าใจว่าไม่ใช่หุ้นของเขา
แต่เป็นผู้จัดการมรดกนะ
ส่วนกรณีการถือครองหุ้นจะถือว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่เนี่ย
เป็นหน้าที่ที่กรกตต้องไปวินิจฉัยต่อ
ส่วนคุณพิธานะครับทุกผู้ชมครับ
คุณพิธาบอกว่าไม่กังวลนะฮะ
เพราะมีหลักฐานมีหลักกฎหมายที่ใช้อธิบายได้
ตอนนี้ก็รออย่างเดียวคือรอให้กรกตเนี่ยเรียกไปชี้แจง
เพราะไม่อยากเสียสมาธิในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้าย
เห็นกรกตบอกจะไม่เรียกช่วงนี้เหมือนกัน
เพื่อความเป็นธรรมของทุกภาคการเมืองในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
คุณพิธาระบุว่าถ้าผลออกมาแบบแย่ที่สุดเลยนะ
เพื่อจะได้เคลียร์กันไปเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเดี๋ยวไปลังเลว่าเอ๊ะ
ถ้าเลือกพิธาตอนนี้พิธาจะได้เป็นนายกไหมเนี่ย
เดี๋ยวมียังไงเพราะว่าตอนนี้คนก็ลังเลว่าควรจะเลือกความเป็นไปได้

คุณพิธาบอกว่าเรื่องหุ้นสื่ออันนี้คือคุณสมบัติของสอสอ
ถ้าถูกตัดสิทธิ์จริงก็คือไม่ได้เป็นสอสอ

แคนดิเดตนายกอย่าลืมว่ายังไม่ได้เป็น
เขาต้องไปโหวตเลือกกันก่อนในรัฐสภา
ถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติ
การเคลียร์เรื่องสิ่งที่ขัดคุณสมบัติอะไรต่างมัน
มันมีเวลาตรงนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแคนดิเดตนายก
เพราะฉะนั้นแบบโอ้โหสิ่งที่มันแย่ที่สุดเนี่ยผลลบที่สุด
ถ้าเขาบอกโอ๊ยอันนี้ผิดจริงถือครองหุ้นสื่อ
ก็คือไม่ได้เป็นสอสอ เท่านั้นเอง
เป็นปาร์ตี้ลิสต์ผู้สมัครลำดับหนึ่ง
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นก็เลื่อนลำดับอื่นขึ้นมา

แต่ยังเป็นนายกได้ ยังเป็นรัฐมนตรีได้
สิ่งที่กังวลที่สุดเนี่ยก็คือความวุ่นวายหลังเลือกตั้งมากกว่าที่คุณพิธากังวล

เกรงว่าจะมีการประวิงเวลาในการประกาศรับรองสอสอหรือเปล่า

พักไหนได้เยอะแล้วประกาศช้าเหลือเกินอย่างนี้

คิดถึงขนาดว่าถ้าเกิดมันแย่ที่สุดเนี่ย
มันก็ไม่ได้ตัดความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของผม
ไม่ได้ตัดความเป็นโอกาสที่จะเป็นรัฐมนตรีของผม

แต่ก็มั่นใจว่ามันไม่มีทางไปถึงนั้น

เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนที่มั่นใจว่าเข้าครูหาได้อย่างมั่นใจ
แล้วก็ กาก้าวไกลให้ถล่มทลาย
เพื่อให้ไม่ต้องมีแคนดิเดตนายกคนไหน
มายุ่งกับปัญหาเรื่องหุ้นสื่อ ศูนย์จุดศูนย์.
ที่บอกว่าเจตนารมณ์ในการครอบงำสื่อมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนกรณีนี้นะครับคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้นักข่าวก็ไปถาม คุณเศรษฐาบอกถ้าเรื่องของคุณพิธา เจ็บมาเยอะ
ให้กำลังใจกันแล้วกันค่ะนะฮะเพียงแต่ว่าพักเพื่อไทยเนี่ยโดนมาเยอะ มีประสบการณ์ เลยส่งชื่อแคนดิเดตนายกเอาไว้สาม เจ็บมาเยอะเจ็บมาก่อน
เลยไง ครับ ค่ะ นี่คือสาเหตุใช่ไหม อย่างคุณพิธาโดนสอบเรื่องหุ้นนี่ถือว่าถูกเตะตัดขาไหมคะกับกรณีที่มา ผมยังไม่ได้ดูข้อเท็จจริงทั้งหลายนะครับก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็
คิดว่า แน่นอนยังไงก็ต้อง หวังว่าทุกฝ่ายได้รับความ
เป็นธรรม นะครับแล้วก็แล้วก็ก็แน่นอนก็เป็นห่วงว่าเห็นไหมอย่างอย่างพรรคการเมืองพรรคเสนอมาชื่อเดียวเนี่ย ก็เป็นประเด็น ท่านผู้ชมครับ

แคนดิเดตนายกของพักภูมิใจไทยด้วย

วันนี้ปราศัยที่ปฐุมธานีนะครับ

ปฐุมธานีก็เป็นเมืองที่พัฒนาได้ไม่ยาก

ถ้าเลือกสอสอภูมิใจไทย
ส่วนการปราศัยใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ
คุณอนุทินบอกไม่กังวลนะฮะ
ที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกว่า

ก็ถือว่าเป็นการสร้างวาธกรรม

มีแต่พักภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอ

ทนายความไปยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย

กรณีไปละเมิดไปข่มขู่คุกคามพักภูมิใจไทย

โดมข้างสอนอดินแดง

ฉุกเฉินมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว

ไปเวทีปราศัยใหญ่พรุ่งนี้ด้วย

จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคม
นี่เห็นไหม บางคนก็เลยมีคำถามนะเอาพูดตรงนะ
บอกเอ๊ะไหนคุณอนุทินบอกไม่กังวลไง
คุณชูวิทย์ออกมานี่เสียงดีขึ้นด้วยซ้ำ
แต่วันนี้ไปยื่นขอสารให้คุ้มครองชั่วคราว ค่ะ
ล่าสุดศาลมีคำสั่งไม่คุ้มครองนะ
ยกคำร้องไม่คุ้มครองค่ะ คุณชูวิทย์วันนี้ไม่ได้ไปที่เวทีปราศัยอะไรของภูมิใจไทยนะครับ อ่าไม่ได้ไปที่ไหนด้วยนะฮะแต่นี่ ค่ะ

เป็นยังไง นี่มาพร้อมกับลูกสาวด้วย
วิ่งต่อต้านกัญชาเสรีค่ะ
เป็นกิจกรรมวิ่งรณรงค์ที่สวนลุมพินีนะคะ

เมื่อกี้เมื่อกี้ถือป้ายอยู่อีกฝั่งนึง

ซึ่งคุณชุวิตก็บอกว่าขอบคุณที่สารแพ่งยกคำร้องของพรรคภูมิใจไทยที่ห้ามเข้าใกล้สถานที่หาเสียง
โดยเห็นว่าเป็นการจำกัดเสรีภาพเกินสมควร

พรุ่งนี้เขามีปลาสายใหญ่กันใช่ไหมพี่อุ๋ย
คุณชูวิทย์บอกว่าผมจะเปิดเผยคนที่อยู่เบื้องหลังผู้สนับสนุนในการต่อต้านกัญชาเสรี
โมงเช้าที่ศูนย์ต่อต้าน
ท่านจะพบกับบรรดาเครือข่ายทางการแพทย์

บรรดาศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์
หัวหน้าคณะภาควิชา
ตลอดจนถึงนายกสมาคมนิติเวช

จำนวนทั้งหมดก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ท่าน
และท่านจะได้เห็นว่าผมไม่ใช่โดดเดี่ยวหรอกครับ
แต่เป็นเพราะผมลีลาเยอะ

แต่ท่านจะมาทำแบบผมคงไม่ได้
นี่เห็นแววว่าคุณชูวิทย์จะฟ้องกลับเรื่องกัญชาพันล้านนะคะ ท่านจะพบกับบรรดาเครือข่าย
รอดูพรุ่งนี้เนาะ
คุณวราวุศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาค่ะ
ก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องการจับคั่วรัฐบาล
ซึ่งเขาบอกผมบอกอยู่เสมอบอกอยู่ตลอดว่า
ภายในหนึ่งร้อยวันเนี่ยอยากเห็นการขับเคลื่อนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ถกแก้ไขกฎหมายจากเสียงสสรที่มาจากประชาชน
นำนโยบายของพรรคที่เน้นความยั่งยืนเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
ถ้าไม่ได้รับการตอบสนอง ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ร่วมรัฐบาลค่ะ
วันนี้เขามีวงประชุมเสวนาของบรรดานักวิชาการนะ
ใช่คือหลายคนก็พูดถึงว่ายิ่งใกล้เลือกตั้งแบบนี้

วันนี้เป็นเวทีเสวนาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ

ซึ่งคำถามที่ประชาชนและทุกคนอยากจะรู้ก็คือว่า
อืมเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะยืนยันว่าจะโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก
นายคำนูนสิทธิสมานเชื่อว่าสวต้องพิจารณาผู้ที่มาเป็นนายกอย่างดีที่สุด
เพราะอยากเห็นประเทศเดินหน้า ดรสถิตลิ่มพงพันธ์ก็บอกว่า
ถ้าพักรวมเสียงได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง เกณฑ์การคัดเลือกนายกของตัวเอง
ก็ต้องมีวิสัยทัศน์และมีจุดเด่นนโยบายด้านเศรษฐกิจ
การเลือกนายกมาตลอดและจะของดออกเสียงนายกในครั้งนี้ด้วย
ส่วนนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนก็เสนอนะคะว่า
พักควรรวมเสียงให้ได้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เพื่อปิดสวิตช์สวเลือกนายก

เชื่อว่าสวจะรวมเสียงข้างน้อยกับสสบางพักอย่างแน่นอนค่ะ
ผมไม่ว่าว่าคนอื่น ผมมาเฉพาะผมเนี่ยนะ ถ้าจะเป็นปัญหาคือผมเนี่ย เกิดมาบัญญัติให้ผมไปเลือกนายก
กอะ แล้วผมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะผมเป็นเลือกนายกได้ไง ถ้าผมคนหนึ่งนะ ผมไม่เอา เมื่อกี้ผมก็ถามท่านมนเทียนว่าตกลงท่านเอาหรือเปล่าตอนนั้นอะ ท่านก็ไม่เอาเหมือนกันใช่ไหม ล่าสุดยี่สิบสามคนผมก็ไม่เอา
แต่มีบางคนถามผมว่าแล้วไอ้ตอนครั้งแรกคุณทำไมเอาอะเพราะมาตรา สี่สิบสี่ สามารถ
เกิดไปผีผามเข้าไปเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเลือกนายกเสร็จทหารไปล้อมบ้านผมมาทำไง วันนี้มีเวที
ชุมของบรรดานักวิชาการ เรื่องสวเนี่ยแล้วเขามีข้อเสนอกันด้วยนะฮะ
ว่า เขาเรียกร้องไปยังสมาชิก

เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่า

ษฎรเนี่ยจะคือใคร ค่ะ เรียกร้องอย่างนี้ การ

อาหารไปร้อนบ้านผมว่าทำไม
เรื่องที่ว่าโอ้ยสองร้อยห้าสิบสวท่านจะเลือกแต่

เลือกแค่สองลุงหรือเปล่า
แล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการโหวตเลือกนายกเนี่ย

เดี๋ยวจะให้ประชาชนเนี่ยร่วมลงชื่อตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป ค่ะ

แล้ววันที่สิบแปดนักวิชาการสายรัฐศาสตร์เนี่ย

ผ่านสื่อสิบสื่อนะเดี๋ยวเขาจะมีช่องทางบอกเดี๋ยวท่านคงจะทราบทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยแหละฮะ
คือขอเสนอให้

ปีหกสองตอนที่โหวตเลือกนายกแล้วบิ๊กตู่ได้
จำได้ไหมฮะเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยนะ
ใช้วิธีโหวตตามตัวอักษร
เรียกตามชื่อเลยกไก่ขอไข่

สลับสสสวอะไรก็สลับไป
แต่ครั้งนี้นักวิชาการเรียกร้องว่า

เขาเกินสองร้อยห้าสิบฝั่งไหนเนี่ย

เขาได้แน่ แล้วถ้าเขาชนะเรียบร้อย ค่อยเรียกชื่อสองร้อยห้าสิบสวต่อ
ค่อยมาโหวตต่อจากนั้น เพื่อที่คุณจะได้ยึดตามเสียงมติของสภาผู้แทนเขา
เอาอย่างนี้ไหม ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร อืมน่าสนใจนะ ค่ะ
คิดว่าเอาอย่างนี้ดีไหม หรือว่าก็โหวตเรียกกันไปเรื่อยๆ
ก็รวมกันเหมือนเดิมแหละสสสวเหมือนกันเพราะสภาเดียวกันอย่างนั้นไหม
ซึ่งณขณะนั้นสวเขาจะยังไม่รู้หรอกว่า ใครจะชนะ ใครจะได้
หรือเขาอาจจะมีอยู่ในใจแล้วเขาก็คิดว่าเสียงของเขาสามารถทำให้คนที่เขาอยากโหวตให้เนี่ยชนะได้

พักไหนได้เสียงข้างมากในสภาเนี่ยเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเป็นรัฐบาลเนี่ย
ให้เขาโหวตเลือกนายกของเขาก่อนเลย แล้วสวค่อยโหวตทีหลัง ค่ะ
วัดใจกันไปเลยว่าสวเนี่ยจะโหวตยังไง
เอาให้เห็นชัดไปเลยเนาะจะได้รู้ว่าอันนี้คือเสียงสอสอ

จะโหวตให้นายกของฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างมาก
โหวตให้นายกฝ่ายค้านแต่ว่าไปเป็นรัฐบาลแล้วมีปัญหา

อืมอะรอดูค่ะ ครับ
นี่นี่โลกโซเชียลเขาส่งคลิปนี้กันนะ

กำลังกาบัตรเลือกตั้งอะ เลือกตั้งล่วงหน้าเหรอ
ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าบัตรใหม่เลยนี่แหละ
เอาเขากาอะไรกันอะ บัตรเลือกตั้งล่วงหน้ามันต้องอยู่ในซองไปแล้ว
นึกว่าเขามาเขียนหน้าซองไง อันนี้โอ้โหหน้าซองมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
อันนี้เป็นทั้งแผ่นเลย บัตรเลือกตั้งแบบนี่ อ๋อเอากาอะไรกันอะ
คนก็เลยงงเอ๊ะคืออะไร กายยังไง
นี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมครับ อะไรอะอะไรกันอะ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะพอเขาตรวจสอบที่ไปที่มาเนี่ยนะฮะ
เป็นภาพในพื้นที่สำนักงานเขตลาดกระบังในกรุงเทพ

สำนักงานเขตลาดกระบังวันนี้รีบออกมาชี้แจงทันทีฮะ

ไม่ได้เอาบัตรมาแล้วมากาให้เพื่อที่แบบโอ้โหจะบัตรเกินแล้วลงคะแนนให้ใครอะไรยังไงหรอก

เป็นการตรวจรับบัตรและลงนามปกเล่มบัตรเลือกตั้ง

ไม่ได้การลงคะแนนให้ใครไม่ได้กาให้เบอร์ไหน
ทุกสำนักงานเขตยังไงก็ต้องทำอย่างนี้

หลังจากที่เขาตรวจรับบัตรแล้วลงนามปกเล่มบัตรเลือกตั้งแล้ว
เขาก็จะแยกบัตรเป็นถุง

เดี๋ยวจะต้องส่งต่อไปให้หน่วยเลือกตั้ง
เพื่อให้ท่านใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคม

เขาติดภาพเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ทุกเขตเลือกตั้งเลย

รวมทั้งที่รักษา บัตรลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย

ดูนู่นแถวบนสุดนู่นเห็นไหมคุณรัชพร

เขาไม่ได้ลงคะแนนเขาไม่ได้กาให้ใคร
เซ็นชื่อรับบัตรเนาะ
เป็นการเซ็นชื่อลงนามปกเล่มบัตรเลือกตั้ง

อันนี้คือกรทมเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเลย

เพื่อให้ไปลงคะแนน
รองผู้ว่ากอทมนะครับก็คือคุณสานนท์หวังสร้างบุญนะฮะ
วันนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมห้องมั่นคงที่ใช้เก็บรักษาหีบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า

แล้วก็บอกว่าทางกรทมเนี่ยได้รับบัตรเลือกตั้งเข้ามาตั้งแต่สิบ

ซึ่งมีทั้งบัตรที่จะใช้ในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม

แล้วต้องเซ็นรับให้เรียบร้อยมีตราประทับให้เรียบร้อยก่อนจะส่งไปหน่วย
ส่วนที่สองที่ได้คือบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตและนอกราชอาณาจักร

เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนว่า
เจ้าหน้าที่เข้าไปทำอะไรในห้องมั่นคงที่ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้

ใครเข้ามาทำอะไรเดินมาทำอะไร

จากนี้ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำรายงานทางเว็บไซต์ทุกครั้งด้วยว่า
กำลังจะเข้าไปทำอะไรกัน
ประชาชนจะได้อ๋อตอนนี้เขาเข้าไปทำแบบนี้
เพราะฉะนั้นกรทมยืนยันว่าประชาชนไม่ต้องเป็นห่วง
ติดกล้องถ่ายทอดสดห้องมั่นคงผ่านกล้องเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ท่านคลิกเข้าไปดูได้ แต่บางที คลิกเข้ามาแล้วแบบสับสน ค่ะ
คลิกเข้ามาแล้วงงเอ๊ะเฮ้ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่
นี่นี่ดูเลยเห็นป้ายเขียวไหมคะ
อ่านี่เขาจะทำอย่างนี้ไว้แล้วเราเราสามารถซูมขึ้นมาได้ไหม
คือป้ายนี้เหมือนเขาจะเขียนอธิบายเอาไว้ว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรอยู่
เพื่อให้คนที่เข้ามาตรวจสอบดูผ่านเว็บของกล้องวงจรปิดจะได้รู้ว่าอ๋อ
เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเนี่ยเขาทำอะไร
อันนี้เขียนว่าตรวจสอบบัตร
อ่าเดี๋ยวรัชพรเข้ามารัชพรตกใจเอ๊ะพี่เขาทำอะไรกัน
มากันเพียบเลยนี่ไงนี่ไงคณะกรรมการกำลังลงนามปกบัตร

อ่าแต่ถ้าคลิกเข้ามาแล้วเห็นห้องโล่งมีแต่ถุงบัตรกล่องบัตรค่ะ
เขาก็จะไม่ได้เขียนเพราะตอนนั้นไม่มีใครมาทำอะไร

ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องเก็บบัตรปกติ
รัชพรไม่ต้องถามนะอย่างเงี้ยแบบว่าเอ๊ะทำอะไร เดี๋ยวจะตีให้ตาย

แต่ถ้าเห็นคนเนี่ยอันนี้ถามได้ว่าเข้ามาทำอะไร

แล้วเขาจะติดเขาจะเขียนติดไว้ให้